เรื่องของการลืมหน่อยนะท่านผู้ชมคุณเขียนมาสอน
คือเคยแบบเก็บจนลืม หรือฝากจนลืม บางทีมันก็มีนะ
จริงหลายคนก็เป็นแบบขี้ลืมอะลืมจริง
ลืมไปเลยแต่จะลืมเท่านี้หรือเปล่า
นี่วัดสาราแดงฮะอยู่ที่บางแครกรุงเทพนี่ประกาศเลยฮะ

ศพเนี่ยอยู่ในโลงเนี่ยฝากไว้ที่วัดฝากจนลืมสามสิบปี

ปีญาติยังไม่ติดต่อมาอีกเลยตั้งแต่เอามาฝากเอาไว้ที่วัด

ใช่ครับนี่ฮะคือทางวัดเลยฝากบอกว่า
ภายในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้เนี่ย
ถ้ายังไม่มีญาติติดต่อมาทางวัดจะชาปนกิจให้แล้วนะ
นี่ครับทุกผู้ชมครับเพจเฟซบุ๊คของวัดสารแดงนะครับ
วัดสารแดงอยู่ที่แขวงบางไผ่เขตบางแครกรุงเทพนะฮะ
นี่ฮะภาพนี้ครับโรงศพสามโลงตั้งซ้อนกันอยู่
ในโลงเนี่ยมีมีร่างของผู้ตายอยู่นะฮะ
โรงที่หนึ่งเป็นโรงทรงจีนสีแดงตั้งอยู่บนสุด
ทางวัดบอกว่าไม่ทราบชื่อและนามสกุลผู้ตาย
โรงที่สองตรงกลางนะครับผู้ตายชื่อนางสาวบุญเทียน
ไม่ ทราบนามสกุลนะฮะ ค่ะ
ข้างโลงเนี่ยมีข้อความนี่ฮะบอก เดิมอยู่หกเก้านี่ฮะ
ขณะที่โรงที่สามเนี่ยแหละตรงนี้แหละ
ที่เป็นโรงสีขาวลายเทพนมด้านล่างสุดเนี่ยนะฮะ

อันนี้ไม่ทราบชื่อนามสกุลผู้ตายแต่ข้างโรงเนี่ยมีข้อความเขียน

โรงที่สี่อ้าวแล้วมายังไงโรงที่สี่อันนี้เป็นโรงเปล่านะ
จีนสีแดงไม่รู้ใครเอาโลงเปล่ามาฝากเอาไว้

แต่สามศพในโรงสามเนี่ยสามศพเนี่ย
โรงสามสามโรงเนี่ยที่ตั้งซ้อนกันอยู่เนี่ย

ทางวัดสารแดงบอกว่าฝากมานานมากนะครับ

ติดต่อกลับมาภายในวันที่ยี่สิบห้ากันยายนนี้
ผู้เสียชีวิตทั้งสามศพให้ก็แล้วกัน
คือถ้าดูก็แหม่มีโรงสองอะเนาะ ค่ะ
ตอนนี้ก็ต้องนางสาวบุญเทียน

จากเฟซบุ๊คของทางวัดนะครับให้หลวงพ่อท่านพาไปดูนะฮะ
โรงศพทั้งสามโลงนะครับ ตอนนี้ตั้งอยู่ที่ด้านหลังของเมนของวัดนะ
หลวงพ่อบอกข้างในก็มีศพนะ แต่คุณควินบอกว่ามันไม่มีกลิ่นอะไรออกมาฮะ
เพราะว่าพระท่านบอกว่ามันเหลือแต่กระดูกหมดแล้ว
คือศพข้างในเนี่ยเหลือแต่กระดูกหมดแล้วโลงก็ฝุ่นนี่จับหนาเตอะเลย

พระทองใบนะครับท่านเป็นพระลูกวัดสารแดงบอกว่า
เมื่อประมาณสามสิบปีก่อนตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบหกอะนะ
มีญาติเอาศพทั้งสามศพมาฝากไว้กับสับปะเรอของวัด
แต่ตั้งแต่วันนั้นเนี่ยไม่มาติดต่อเรื่องงานศพเลย
จะชาปนกิจจะสวดศพหรือว่าจะรับศพไปทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
จนตอนนี้เก็บไว้จนศพในโลงเนี่ยแห้งเหลือแต่กระดูกแล้ว

สืบหาญาติก็ไม่ได้มันยากมาก
เพราะสับปะเรอที่เคยรับฝากศพทั้งสามศพ
เป็นสับปะเรอเก่าแก่ตั้งแต่ปีสองห้า
ซึ่งตอนนี้เสียชีวิตไปแล้ว
ทั้งสามศพอยู่ในโลงนี่ก็ย้ายที่เก็บไปตามจุดต่างมาสี่ห้าครั้ง
จนล่าสุดตอนนี้คือเอาไปตั้งไว้ด้านหลังเมนของวัด
ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครติดต่อมานะครับ
เผื่อมีญาติจำได้เนี่ยจะได้มาติดต่อมารับไปประกอบพิธีทางศาสนา
ส่วนสามสิบปีที่ผ่านมาถามว่าอ้าวหลวงพ่อแล้วมีอาถรรพ์อะไรเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่า

หลวงพ่อบอกไม่เคยนะไม่เคยมีเลยไม่มีใครเคยเจอ
ไม่มีใครมาเข้าฝันพระหรือว่าลูกศิษย์ที่วัดอะไรทั้งสิ้น
เฮียนอะไรก็ไม่มีเอาเป็นว่ายี่สิบห้ากันยายนนี้
ถ้ายังไม่มีใครติดต่อมาเนี่ย
ทางวัดก็จะถึงเวลาที่จะจัดการให้แล้วนะครับ
เพราะถือว่าตอนนี้มันก็เนิ่นนานมากพอสมควรแล้ว
มาปิดหน้าน้ำปีสองหกแล้วพอดีนี่เขามีกระดูกอยู่แล้วก็เลยไม่เอา
ก็เลยเก็บเอาไว้ ครับก็เลยมาเจอว่ามีโลงแล้วมีศพ อ่ามีศพอยู่แล้วก็เลยไม่ไม่ไม่นั่นก็เกือบเอาไปเหมือนกันโอ้โหมันเหลือแต่กระดูก
พอสองหกมาที่เห็นมามันเหลือแต่กระดูกแล้วนั้นที่ย้ายมาก็เหลือแต่กระดูก
ผ้าขาวก็ผูแล้ว ไม่มีเลยไม่มีใครเคยเจอแล้ว
พระแถวนี้พวกเด็กที่ยกก็ไม่มีใครเป็นอะไร
ก็ไม่มีใครเป็นอะไร ไม่มีอาถรรพ์เลยหลวงตายืนยันหน่อยครับ ยืนยัน
สามสามสามศพไม่มีไม่มีอาถรรพ์ก็อยากจะให้เขาไปได้แต่ดี
จะได้ไม่ต้องเก็บเอาไว้อยู่อย่างนี้จะได้ไปผุดไปเกิด
ตุ้งตังไม่มีก็ไม่เป็นไรแล้วขอให้เขามาบอกเออฉันเป็นญาตินะ
ฉันเป็นพี่เป็นน้องนะอันนี้เป็นพ่อเป็นแม่ฉัน

นี่ฮะพระทองใบท่านบอกว่าคืออันนี้สามศพใช่ไหม
ฝากเอาไว้สามสิบปีแต่ถ้าไม่นับเรื่องของศพสามศพนี้
มีพวกเท่ากระดูกนะฮะ ที่บางทีชาปนกิจศพเสร็จ
เขาต้องมาเก็บกระดูก ญาติบางคนก็บอกฝากวัดไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวจะมารับอะไรประมาณอย่างเนี้ย ปรากฏว่าบางศพเนี่ย
เหลือแต่เท่ากระดูกเนี่ยฝากเอาไว้แบบโอ้โหฝากนานมาก
นี่หลวงพ่อท่านใช้คำนี้นะฮะคือฝากเท่ากระดูกเนี่ย
ไม่ได้ฝากชั่วคราวอะ บางคนนี่ฝากชั่วโคตรเลย
คือยังไม่มารับสักทีจนพระเนี่ยต้องตัดสินใจ
นำไปลอยอังคารให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
ตอนนี้เหลือเวลาอีกเกือบเดือนนะก่อนจะเผาศพนะ
เป็นโอกาสสุดท้ายของญาติพระท่านฝากบอก
ปีก่อนเนี่ยเผาไว้แล้ว กระดูกห่อกระดาษไว้ห่อผ้าขาวไว้อย่างดี
ที่ว่าขวากบางทีเป็นสิบปี ไม่ไม่มาเอาแม้แต่กระดูก บอกว่าจะมาเอาแต่ไม่มา ครับ อ่าจะมาเอาไม่มาเอา ส่วนสามศพนี้ทางวัดศาลาแดงบอกว่า

ไม่ใช่ว่าจะใจลงใจร้ายอะไรนะฮะ
แต่มันนานมากจริงอีกอย่างตอนนี้ทางวัดสารแดงเนี่ย
ก็รับในการเผาศพที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าให้กับญาติโยมด้วย
อย่างเดือนที่แล้วเนี่ยเผาไปเนี่ยทั้งคนปกติ
แล้วก็ที่เสียชีวิตจากโควิดเนี่ยแปดสิบศพ
ทุกวันนี้เผามากสุดถึงเจ็ดศพเผาแบบเผาไปซ่อมเมนไป
ค่ะ นะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะฝากบอกญาติญาติว่าสามสิบปีแล้ว
ยังไงก็มาทำให้ถูกต้องนะแต่ว่าถ้าตามหากันไม่เจอจริง

โอ้โหไม่น่าเชื่อนะคะไว้นานขนาดนี้